ข่าวนี้ข่าวนี้สลดจริงฮะ
สามีภรรยาไปกินข้าวนอกบ้านกัน

ผู้ชายก็ขี่นำกลับถึงบ้านก่อน
เอ๊ะทำไมเมียยังไม่ถึงบ้านสักที
ขี่กลับออกมาดูครับเมียโดนรถชนซะแล้วฮะ โอ้โห
เหตุการณ์มันเร็วมากภาพอาจจะดูไม่ทัน
แต่เสียงชัดจริง ค่ะ

ใช่ฮะเนี่ยครับตรงนี้เสียงดังมาก
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มห้าสิบนาทีนะครับ
มาจากทางเพิ่มสินมุ่งหน้าห้าแยกวัชรพล
เป็นเลนจราจรนะครับของถนนวัชรพลขาเข้า
แต่ข้ามเลนมามาฝั่งที่รถจักรยานยนต์ขี่มานะครับ
คือถนนวัชลพลขาออกแล้วก็ชนเข้าอย่างจัง

เหตุการณ์นี้นะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
ทราบชื่อคือ นางสาวสุดารัตน์กุ้งสำโรง อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับในที่เกิดเหตุนะครับพบ Honda Dream ฮะ โอ้โหนี่ อืม
หน้ารถด้านขวาเนี่ยมีรอยชนอย่างแรง
จอดอยู่บนทางเท้าคนขับหายไปไหนไม่รู้
นายศิรยุทธ์เทียนขาวแฟนของผู้เสียชีวิตมาถึงที่เกิดเหตุ
โอ้โหตกใจร้องไห้ฮะ
บอกว่าเขากับแฟนเนี่ยไปกินอาหารกับเพื่อนนะฮะ
ที่ย่านเรียบด่วนเรียบด่วนรามอินทาน่ะนะครับ
เสียใจด้วย ฮะ ว่าจะเกิดแบบนี้ขึ้นอะ

กลับถึงบ้านก่อนเอ้าทำไมแฟนยังไม่ถึงแล้วขี่ย้อนมาดูเป็นอย่างนี้ซะแล้วฮะ ล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับแฟนของผู้ตายกับครอบครัวนะครับไปติดต่อขอรับศพเพื่อไปไปบำเพ็ญกุศลนะ
ที่บ้านเกิดที่จังหวัดสุโขทัย
ครอบครัวก็นำเสื้อผ้ารองเท้าหมวกกันน็อกและภาพวาดสีน้ำมัน
เป็นภาพนักร้องเกาหลีฝีมือของนางสาวสุดารัฐติดมาด้วย
โอ้โหดูครอบครัวครับ โอ้ใจสลายฮะ

บอกช่วงคืนที่ผ่านมานอนร้องไห้ทั้งคืน
ตอนนี้ทำใจไม่ได้เลยที่แฟนเสียชีวิต
เนื่องจากเตรียมซื้อบ้านแล้วคุณผู้ชมคุณพระราพร
ซื้อบ้านจะใช้ชีวิตร่วมกัน
ฝากถึงคู่กรณีนะมามอบตัวเถอะนะ
จะยกโทษให้หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกที
ขอเรียกร้องแล้วกันนะเรียกร้องความความเป็นธรรม
ว่าคือคือความยุติธรรมเนี่ย
คือคือยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
ขอให้คนกระทำผิดเนี่ยออกมารับผิดชอบนะครับ
คือผมมาสูญเสียทุกสิ่งอย่างไปแล้ว
ตอนนี้คุณแค่ออกมารับผิดชอบออกมา แสดงตัว
รับผิดชอบอะไรก็แล้วแต่ในสิ่งที่เกิดขึ้น
คือมันเกิดขึ้นไปแล้ว มันก็ย้อนกลับไปไม่ได้แล้ว
แต่ว่าก็ ขอแค่ออกมารับผิดชอบ ให้เรื่องมันจบ นะครับ
คุณผู้ชมครับตอนที่ครอบครัวเข้าไปรับศพผู้เสียชีวิต
เพื่อนนะเพื่อนนะเพื่อนของฝั่งคนขับรถวีออสน่ะ
มาครับมาแสดงความเสียใจ
บอกว่าคนขับรถวีออสมาหาที่บ้าน
ตัวเลอะโครนอยู่ในอาการช็อกเลยนะครับ
แล้วได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยก็เลยไปล้างตัว
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลตรวจร่างกาย
ล่าสุดมีรายงานว่านางสาวทิตยาแซ่ลีอายุสี่สิบห้าปี
คนที่ขับรถวีออสเนี่ยนะฮะมามอบตัวที่สอนอสายไหมแล้ว

ขอแสดงความรับผิดชอบกับทุกอย่างที่เกิดขึ้น
เมื่อคืนไม่ได้หนีไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์
แต่ด้วยความตกใจขอไปตั้งสติ
พร้อมให้ไปเจาะเลือดตรวจแอลกอฮอลที่โรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็เอาข้อมูลมอบให้ตำรวจครับ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะฮะ